ส่งกันมาเยอะแยะมากมายกับไอเดียที่จะไปเที่ยว

คนเดียวถ้าอยู่คนเดียวจะไปเที่ยวไหนดี
ไอเดียแต่ละคนเนี่ยบันเจิดเลิศล้ำเห็นแล้วก็อยากจะสะพาย

เตรียมจะไปเที่ยวโอ้โหแต่พอหันไปดูรองเท้าตัวเองแล้ว

มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดแล้วเนี่ย

ของแบบนี้เนี่ยมันต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการซัก
รองเท้าผ้าใบดีถ้าซักไม่ถูกวิธีเนี่ย
เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็เปื่อยบางทีสีเพี้ยนสีตก
เออผม โอ้ผมเคยมีอยู่คู่หนึ่งเปื่อยเป็นเนื้อเปื่อยเลย คุณเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย รองเท้าหรือว่าเนื้อเนี่ยแห มแต่จะบอกอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขามีอาชีพรับซักรองเท้า
แล้วจะบอกว่าพิเศษคือเขามาบริการเราถึงที่เลยนะคะคุณผู้ชมคุณชนะ
ยังไงอะ อ้าวคุณคะต้องบอกว่านี่เลยอยากจะให้ติดตาม
บริการถึงที่สะอาดถึงใจเลยดูสิ
คือจะบริการถึงที่มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่ง
แล้วก็ยกขาแล้วให้เช็ดล้างสบายอย่างนี้เลยเหรอ?

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเราจะบอกว่าเรื่องราวแบบนี้
เรื่องราวดีเรื่องราวแปลก

และผมอยากให้คุณนิวนาวได้ประกาศช่วงนี้
แบบเต็มในท่วงท่าลีลาของเธอ

ไปติดตามกันในช่วงรู้แล้วบอกต่อ น่าดูจริงๆรู้แล้วบอกต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มัน
รู้แล้วบอกต่อ
แล้วบอกต่อค่ะ ฮู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อค่ะ ฮู้แล้วบอกต่อนะเจ้า วันนี้เราเดินทางกันไกลมาถึงจังหวัดเชียงใหม่
มาเพื่อตามหาชายคนหนึ่ง
ซึ่งเขามีอาชีพแปลกไม่เหมือนใคร
เขาเดินทางไปพร้อมกับรังใบนี้
ที่ทำงานของเขาก็แสนเก๋
สามารถทำงานตรงไหนก็ได้

ถามหน่อยครับว่าคุณพี่ทำอาชีพอะไรครับ
ช่วยบอกหน่อย

ย้ำกันอีกทีพ่อนุ่มคนนี้มีชื่อว่าอาสัม
มีอาชีพซักรองเท้าเดลิเวอรี่
โดยอาสัมให้บริการในเขตจังหวัดเชียงใหม่

ถ้ามีลูกค้าโทรมาปุ๊บ
อาสัมก็จะจัดเครื่องไม้เครื่องมือต่าง
เดินทางไปซักรองเท้าแบบเดริเวอรี่
ให้กับลูกค้าถึงที่เลยล่ะครับ
ก็จะมีแปลงสำหรับขัดรองเท้า
แปรงนี้ก็จะใช้แตกต่างกันออกไปนะครับ

มันจะพอดีกับขอบรองเท้าครับในการขัด

ถ้าแข็งจะทำให้ตัวนี้พังได้ครับ

ก็จะมีน้ำยาประมาณสองสามตัวครับ

ซึ่งการซักรองเท้าเดริเวอรี่
มีทั้งแบบลูกค้าถอดรองเท้าให้ซัก

ซักทั้งที่ใส่อยู่นี่แหละครับ
ลูกค้าไม่ต้องถอดรองเท้าเลย
แบบนี้อาสัมเรียกว่าซักแห้ง
คู่นี้เนี่ยอาสัมใช้เวลาสักนานไหมครับ

คือจะขึ้นอยู่กับรองเท้าอีกทีหนึ่งครับ

กรรมวิธีการซักต้องเริ่มต้นจากอะไรครับอาสัม
ต้องห่อ เพื่อไม่ให้เท้าลูกค้าเปื้อน

ครีมตัวเนี้ยมันจะช่วยเคลือบเงาให้ด้วยนะครับ
ถ้าเราใช้น้ำซักผ้าตัวนี้มันบาง
น้ำจะไปซึมโดนกับตัวเท้าของลูกค้าครับ

ทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับว่า
ซักแห้งจะทำความสะอาดได้ แปดสิบ
ถ้าอยากให้ทำรองเท้าสะอาดแบบร้อย

โดยฝากรองเท้าให้อาสัม หนึ่งถึงสาม วันครับ

รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ลูกค้ารักมาก

แค่เราดูแลรองเท้าและให้รองเท้าดูแลคุณครับ
คำนี้เนี่ยโดนมากเลยครับอาสัม
ให้เราดูแลรองเท้าและให้รองเท้าดูแลคุณ
อัตราค่าซักรองเท้าเดลิเวอรี่
เริ่มต้นที่คู่ละหกสิบเก้าบาทครับ

อาสัมก็จะขับรถไปซักให้ถึงที่แบบนี้เลย
ในรัศมีหกกิโลเมตร
โดยมีจุดศูนย์กลางการเดินทาง
อยู่ที่นี่ตลาดต้นพยอม๒
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
และถ้าเลยหกกิโลเมตรจากจุดนี้
ขออนุญาตคิดค่าเดินทางเพิ่มอีกห้าสิบบาทครับ

ถ้าอยากให้อาสำซักรองเท้าให้แล้วก็
สามารถส่งปรายศนีย์มาให้อาสำซักได้
ซักเสร็จแล้วก็จะส่งปรายศนีย์กลับไปให้
เห็นแบบนี้เนี่ยมีคนส่งมาให้อาสำซักเยอะแยะเลยนะครับ
ให้กิจการซักรองเท้าเดลิเวอรี่
เรืองรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับอาสัม
เรื่องดีเด็ดแบบนี้
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ
สุดยอดจริงเลยเป็นไงเล่าอัดซ้ำ
สุดยอดนะแหมรู้แล้วต้องบอกต่อจริงกับอาชีพแบบนี้
คือเราเองเคยได้เห็นได้ยินอยู่ว่ามีอาชีพที่เขารับซักรองเท้า
ด้วยการส่งไปให้แล้วก็รอสักสองวันสามวันเดี๋ยวเขาก็ส่งคืนกลับมา แต่แบบเนี้ยไปซักให้ถึงที่ นั่งสบายจิตสบายใจแล้ว แถมไม่ต้องถอดรองเท้าก็ซักได้เลยแบบนี้ โอ้ในเมือง ไทยอันนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นนะ ค่ะถูกต้อง อ๋อ โอ้โฮ อื้อ ฮือ ใช่ แล้วตอนนี้กำลังนิยมมากนะ